เตรียมตัวให้ดีเราจะไปปักหมุดกัน
ไปหากินของอร่อยกันที่นี่ค่ะ
ไปกันที่จังหวัดสุโขทัย

สูตรเด็ดเคล็ดลับร้านนี้ขายดิบขายดีเชล

เจ๊กิมเหลียงแห่งเมืองสวรรคโลก

ลูกค้าบอกเลยว่าอร่อยมาก
เจ๊กิมเหลียงนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เป็นเจ๊รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ

ทำบะจ่างก็ทำด้วยประสบการณ์นี่แหละค่ะ
ขายมาตั้งแต่ลูกละสามบาท

แต่ก็ยังขายดิบขายดีนะคะ

หัดทำบะจ่างสูตรเด็ดแบบโบราณของจีน
มาตั้งแต่พ่อแม่ยังวัยละอ่อนเลยนะคะ

ไปฟังเคล็ดลับของเจ๊กิมเหลียงกันหน่อย
หัดมายังไงครับ ครับ ทำเนี่ย ก็แม่พ่อแม่ทำมาแล้วก็เรียนช่วยแม่ทำแล้วก็ก็ทำเป็น อ่า ตั้งแต่อายุน้อย เพราะสมัยก่อนเขาไม่มีการ ทำตั้งแต่เด็กก็คือ น้อย
ทำขายหรอกเขาจะทำให้ลูกกิน แล้วให้หัดไปในตัวไง นี่นะคะ

คัดอย่างดีส่วนไส้เนี่ยก็มีทั้ง

ส่วนไส้หวานนี่นะคะก็จะนำ
ถั่วเขียวไปแช่น้ำแล้วก็เอามากวนปรุงรสก่อนห่อ
แล้วก็เอาไปนึ่งเตาถ่านสี่สิบห้านาที
แค่นี้ก็ได้บะจ่างแสนอร่อยแล้วก็มัดขายแบบนี้

แล้วแต่เลยคุณผู้ชมค่ะจะเมาส์จะเอาไปแจก
เอาไปออกงานเอาไปกินเอาไปเป็นอาหารเช้าอาหารว่าง
เอาที่สะดวกแต่รับรองแล้วว่ากินแล้วถูกใจแน่นอน
เอาสองห่อค่ะ
เอาแบบไส้หวานห่อหนึ่งไส้เค็มห่อหนึ่ง